ส่วนเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะที่เชียงรายค่ะ
แต่เป็นลักษณะของไฟไหม้ป่าคุณตาวัยเจ็ดสิบสองครับ
น่าเห็นใจมากค่ะคือเข้าไปในป่าแล้วก็เจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าพอดี
พยายามจะหนีออกมาแต่กลายเป็นว่าตกเขาและถูกไฟคลอกนะคะ
และลักษณะการเสียชีวิตของคุณตาท่านนี้คือน่าสงสารมาก
นี่คือในแลจุ้ยอ่วมอายุเจ็ดสิบสองค่ะ
เป็นชาวบ้านอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
เสียชีวิตในลักษณะที่ว่ามีกิ่งไม้เสียบอยู่ที่รูทวารนะคะ
นั่งพิงอยู่กับเชิงเขาตามตัวไฟไหม้หมดเลย
เสื้อผ้ากางเกงขาดรุ่งริ่งเหลือแต่กางเกงชั้นในและรองเท้าบูธ
จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่บนดอยปากกองตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคุณตาน่าจะเข้าไปหาของป่า
แล้วไปเจอกับเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าพอดีคุณตาวิ่งหนีนะคะ
พลัดตกเขาถูกกิ่งไม้เสียบรูทวารก็เลยหนีต่อไม่ได้
กลายเป็นว่าถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะ
ชาวบ้านที่มาช่วยกันดับไฟป่าค่ะเจอร่างของคุณตา
เห็นว่าคุณตาถูกไฟคลอกเสียชีวิตแล้วนะคะ คาดว่าเสียชีวิตมาหลายชั่วโมงแล้วอะค่ะ ครับ
กว่าจะไปเจอร่างนะคะเจ้าหน้าที่ก็มอบศพให้กู้ภัย
ส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะ
โอ้โห น่าสงสารนะฮะ คุณตายคงทรมานมากอะ